เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้ที่เพชรบูรณ์นะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขากำลังขายกาแฟอยู่ดีดีมีรถหลายคันเลยค่ะ
มาจอดที่หน้าร้านแล้วมีผู้ชายลงมาหลายคนเลย
ผู้ชายหลายคนนี้บอกเป็นตำรวจเป็นทหารระดับเส
เป็นฝ่ายปกครองแล้วก็มาบังคับให้เซ็นเอกสาร
ยอมรับว่าเป็นหนี้แปดแสนกว่าบาท อื้อฮือ
แล้วบอกว่าถ้าไม่เซ็นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะโดนอย่างนั้น
โดนอย่างนี้ข่มขู่เอาไว้ด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เมื่อหมามันจนตอกอะ มันจะสู้ทุกวิถีทาง
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามพวกคุณที่พวกคุณมาวันนั้น
ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเข้าส่อง TikTok ผมอยู่นะครับ
เงินสี่แสนแปดแสนที่คุณให้ผมเขียน ถ้าผมให้พวกคุณ
อันนี้คือคลิปที่ผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
แล้วเขาก็มีข้อความโพสต์ถามเอาไว้ว่า

ไหมครับ ดูเหมือนข่มขู่ให้รับสารภาพไหมครับ
ดูคลิปก่อนนี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคม ร้านกาแฟริมถนนสระบุรี
ลมศักดิ์นะคะที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหาย
ชื่อว่านายทัศนัยอายุ สามสิบเก้า ปี เขาก็เล่าให้ฟังว่าขายกาแฟอยู่ดีๆ
มีรถมาจอดหน้าร้านเป็นรถเก่งนะคะสามสี่คันได้
มี กลุ่มชาย ฉกรรจ์ ลงมา อุ้ยเป็น สิบคน นะคะ แล้วก็มีผู้หญิงสองอ่าผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชาย หนึ่งคนนั่งตรงนี้ แล
ลงจากรถบุกเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่า
เป็นทหารระดับเส เป็นฝ่ายปกครอง เป็นตำรวจนี่แต่ละคน มาทุกฝ่ายเลย
แต่ละคนมาจากนครปฐม แล้วก็มีคนในกลุ่มเนี่ย
พุ่งตรงมาทำร้ายนายทัศนัยโดยไม่รู้สาเหตุ ตามที่เห็นในคลิปภาพ
ที่เอาไปโพสต์เอาไว้ แล้วคนที่อ้างว่าเป็นทหารระดับเสเนี่ยค่ะ
บอกว่าเนี่ยแจ้งความเอาไว้แล้วที่สถานีตำรวจที่นครปฐม
บอกว่าทัศนัยเนี่ยทำผิดหลายอย่างนะ แจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรศรีเทพเพชรบูรณ์ด้วย
แต่ได้รับสิทธิพิเศษจะไม่ถูกดำเนินคดีนะ
แล้วต้องเซ็นในเอกสารอันนี้เซ็นรับสารภาพ
ยอมชดใช้หนี้แปดแสนบาท ถ้าหากภายใน ยี่สิบแปด ธันวาคม
ไม่ใช้หนี้ กลุ่มคนนี้จะกลับมานะข่มขู่เอาไว้แบบนี้นะคะ
เขาก็กลัวค่ะก็ยอมเซ็นไปไม่อ่านอะไรด้วยซ้ำ
ด้วยความที่โอ้โหชายชะกันมากันตั้งกี่คนอ้างเป็นตำรวจอ้างเป็นทหาร
เป็นฝ่ายปกครองเซ็นไปก่อนนายทัศนัยบอกผมเซ็นไปก่อน
เสร็จชายชะกันกลุ่มนี้ก็เดินออกไป
หลังจากนั้นตัวนายทัศนัยผู้เสียหายก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สพศรีเทพนะคะ
ยืนยันว่างงมาก ไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
ชายชะกันกลุ่มนี้เป็นใครก็ไม่รู้ค่ะ แต่ สงสัยประเด็น นี้ค่ะ แล้วก็ให้ ผมเป็นผู้ วาง
ก็คือเมื่อสิบสามมกราคม นายทัศนัยบอกว่าผมเลิกรากับผู้หญิงคนนึง
อายุสี่ สิบหกปี แล้วผู้ หญิงคนนี้ เป็น ชาวจังหวัด นครปฐมแล้วเขาก็ให้ผมเซ็นยอด จำนวน เงินที่จะต้องให้
แล้วชายชะกันกลุ่มนี้อ้างว่ามาจากนครปฐม อ่าครับ
ก็เลยนึกว่าเอ๊ะมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
ที่ผมเลิกกับผู้หญิงคนนี้มันมีเรื่องเงินอยู่ด้วยเหมือนกันมันตกลงกันไม่ได้
ตอนนั้นน่ะฝ่ายหญิงให้เงินคุณทัศนัย สี่หมื่นห้าหมื่นบ้าง
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องนั้นน่ะนะถ้ามันเป็นเรื่องเงินตรงนั้นที่แบบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชายฉกรรจ์กลุ่มนี้อะเวลา สิบสามจุดหนึ่ง
แล้วบุกมาที่ร้านเขามา ทำร้าย เขาแบบนี้มันเกิน กว่าเหตุหรือเปล่า ผม ได้ไปทำการถึง สิบสามจุดสามศูนย์ น เวลาตรงนี้ไม่แน่ แล้วเขาก็บอกผมว่าเขาแจ้งความไว้ที่นครปฐมหนึ่งที่และที่ศรีเทพหนึ่งที่แต่ผมได้รับสิทธิพิเศษไม่ต้องดำเนินคดีจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แล้วเขาก็ให้ผมเซ็นยอมรับสารภาพ สักพักหนึ่งก็มีบุคคลเสื้อสีแดงเสื้อสีเทาและอีกหนึ่งคนเดินเข้ามาทำร้ายร่างกายผม
ยอมรับสารภาพว่าผมได้กระทำความผิด โดยขู่บังคับพูดทุกสิ่งอย่างว่าผมต้องเซ็น
ผมด้วยความที่เราอยู่คนเดียว เราหวาดกลัวเราเกรงกลัว
แล้วเขาข่มขู่เราก็เลยต้องยอมรับทุกสิ่งอย่างครับ
อืมกลายเป็นว่าเซ็นรับสภาพหนี้ไปเลยค่ะแปดแสนบาทค่ะ
ก็ต้องชดใช้หนี้ภายใน ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือให้เวลาเป็นปี
ให้ใช้หนี้แปดแสนแต่เขาก็งงเหมือนกันว่าอะไรกันเนี่ย

เพราะว่าไม่รู้วันดีคืนดีชายชะกันกลุ่มนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
แต่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ฝากตำรวจตรวจสอบให้หน่อยค่ะ
เพราะถ้าคุณถูกคมขู่ให้เซ็นแบบนี้มันก็มันก็ไม่น่าจะมีผลทางกฎหมายอะไรใช่ไหม